หลังจากที่เรียนจบปริญญาโทที่จุฬานะครับ

หลายคนเมาส์เหมือนกันว่าสงสัย
ใกล้และใกล้จะบกมืออำลาวงการแล้วนะคะ
ส่วนงานนี้เธอจะว่ายังไงจริงหรือเปล่า
ไปถามน้องอลิสกันเลยค่ะ
ไม่ล้างค่ะก็ยังเก็บเกี่ยว
ตามโอกาสที่ได้รับยังมีอยู่

แต่ว่ายังอยู่ในช่วงแบบค้นหาตัวเองอยู่ค่ะ
ว่าเราจะเอาชีวิตไปจมกับเรื่องอะไรดีอีกห้าปี
พอยิ่งได้มีโอกาสไปแบ่งปันประสบการณ์ความรู้

คือเหมือนว่าได้ไปเติมเต็มในส่วนที่ขาด
แล้วก็แบบว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเด็กอะไรอย่างนี้

เด็กจะดื้อหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะคะ
แต่ว่าเรื่องหัวใจเนี่ยมีคนนี้ไม่ดื้อแน่นอนนะคะ
ก่อนหน้านี้เขามีข่าวกับหนุ่มรุ่นน้องเมฆจิรกิจค่ะ

สาวอลิสก็คว้านุ่มคนใหม่ชื่อว่าเตตะวันค่ะ
มีคนเมาส์เหมือนกันว่าลึกแล้วนะคะ
คนนี้แอบเป็นเพื่อนสาวอยู่เหมือนกันนะฮะ

แต่จะหวานยังไงแล้วเตไม่ใช่เพื่อนสาว
หรือเป็นเพื่อนสาวจริงหรือเปล่าเอาไปถามอลิสอีกทีค่ะ ใช้คำว่าแฟน
ไหมคะตอนนี้ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้สนิทกันค่ะสนิทกันเป็นเพื่อนสนิทกัน
ยืนยันว่าเขาเป็นผู้ชายจริง ใช่เขาก็เป็นผู้ชายแล้วก็มี
คนถามเรื่อยนะแต่เรารู้สึกว่าคืออย่างเราเราว่าเราเปิดหมด ถ้าวันหนึ่งเราเจอคน
ที่ใช่แล้วสมมุติว่าเขาเป็นผู้หญิงอะแต่ว่าเรารักคน
ไปแล้วอะมันก็ไม่เกี่ยวกับว่าเราเป็นหรือไม่เป็น
แต่มันก็คือความรักที่เกิดขึ้นอะไรอย่างนี้

เจนจะเป็นไม่เป็นก็เป็นความรักของเขาอะเนาะ

ว่าอลิสกับคุณเตไปทานข้าวด้วยกันบ่อย
ไปดินเนอร์ไปเที่ยวช้อปปิ้งก็ตามภาษาวัยรุ่นแล้วนะคะ
ก็ไว้ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์กระชับกันมากกว่านี้

เออนะคะแต่วัยรุ่นสมัยนี้นะเขาบอกคบกัน